ที่ยาลาเกิดเหตุประทึกเหมือนกัน

ปรากฏว่าขับไปในเส้นทางที่ก็มืดแล้วก็เปลี่ยวด้วย

กระจกอะไรวะ

อันนี้คือโดนยิง

ในกู้ภัยในรถก็ตกใจกันนะครับ

แล้วก็ยังสงสัยอยู่เลยมันร้าวมันโดนอะไรมาทำไมกระจกแตก
ใช่แล้วจะเกี่ยวพันกับเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่หรือไม่

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกประมาณสักสี่ทุ่มกว่านะฮะ
เจ้าหน้าที่สามคนของรถกู้ภัยเจ้าแม่ทัพทิมยาลา
กำลังออกปฏิบัติการในการไปรับผู้ป่วยนะครับ
จู่ก็ได้ยินเสียงดังปั้งแล้วก็เสียงมันคล้ายปืนฮะ
กระทบตัวรถด้านหลังฝั่งซ้ายคนในรถก็เห็นเลย
ว่ากระจกมันแตกแต่ไม่กล้าจอดดูครับ
จนขับเลยไปรับผู้ป่วยที่บ้านคือภารกิจก็ต้องทำนะ

ความปลอดภัยก็ต้องระวังนะฮะ
พอจอดดูก็เห็นว่ากระจกแตกเป็นรู
คล้ายถูกยิงด้วยกระสุนปืนจริงนะครับ
แล้วก็รีบส่งตัวผู้ป่วยไปโรงพยาบาลศูนยาลา
แล้วก็แจ้งตำรวจเข้ามาตรวจสอบว่ารถกู้ภัยถูกยิงจริงหรือไม่
คนขับรถกู้ชีพกู้ภัยเจ้าแม่ทัพทิมยาลานะฮะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่าง
ไปรับผู้ป่วยที่บ้านทุ่งยามูตำบลยุโปอำเภอเมืองยาลา
พอถึงจุดเกิดเหตุเลยปั๊มปตทถนนสายสี่ร้อยสิบแปด
ตำบลท่าสาปอำเภอเมืองยาลามาได้นิดหน่อย
ได้ยินเสียงดังนะฮะมากระทบที่ตัวรถ

ส่วนทางด้านของประธานมูลที่กู้ภัยเจ้าแม่ทับทิมยาลาบอกว่าอยากวอนบอกคนที่สร้างสถานการณ์อย่าทำฮะรถตู้ของอาสากู้ภัยเลยคุณตามหลักสากลนะเนาะรถพยาบาลรถกู้ภัยอะไรเงี้ยจะไม่
รุนแรงรวมถึงในสารพยาบาลอะไรต่างด้วยนะครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นรถที่ออกช่วยเหลือชาวบ้าน
ที่ เจ็บไข้ได้ป่วย นะฮะ เหมือน กับเรา นะครับ เราก็ใช้ แดงน้ำเงินถ้าเห็นถ้าถ้าเห็น ผมก็อยากจะ วอนทาง คนที่ว่า จะสร้างสถานการณ์หรือว่าอะไรแล้วแต่นะครับเพราะรถฉุก
ของโรงพยาบาลจะใช้ไฟแดงน้ำเงินเหมือนกับเรานะครับเราก็ใช้แดงน้ำเงิน
ถ้าถ้าถ้าเห็นไฟแสงสีแดงกับน้ำเงินนี่มาให้ให้พึงนึกเลยว่าเป็นรถฉุกเฉิน
เป็นรถพยาบาลรถของที่มาช่วยเหลือคนไม่ใช่แบบอย่าไปไปทำความอะไรที่เขาทุกอย่างนะครับ
เบื้องต้นนะตำรวจก็ตรวจสอบรายละเอียดถ่ายรูปเก็บหลักฐานร่องรอย
แตกร้าวของกระจกนะฮะแล้วก็ไปตรวจพิสูจน์ในจุดเกิดเหตุ
ไม่พบหลักฐานเป็นหัวกระสุนนะจึงยังไม่สามารถยืนยันได้ว่ากระจกที่แตก
เกิดจากการถูกยิงด้วยกระสุนปืนหรือวัตถุชนิดใด
หรือเกิดจากกลุ่มผู้ก่อเหตุกลุ่มใดนะฮะ